หลังจากที่ประสบกนิกรชาวไทยนะครับที่อยู่บริเวณลานพระบิดาในขณะนี้นะครับ
หลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของ ไม่จริงใช่ไหม
จริงผมว่าเราทุกคนก็รู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงนะครับ
แต่มันก็อดไม่ได้ที่ที่จะปฏิเสธไอ้ความจริงอันนี้นะฮะ
ในวันนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่า จิตวิญญาณผมเนี่ย ถูกกระชากออกจากร่าง
ท่านเป็นเหมือนฮีโร่ที่ที่คอยทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขมาตลอด

ในเมื่อเธอบอกเธอรักพระเจ้าอยู่หัวของเธอ วันนี้เธอทำอะไรเพื่อท่านบ้าง
เราได้เห็นว่า พระองค์ท่าน ทรงงานเหนื่อยมากเลยอะ เพื่อเรา
ทั้งทั้งที่พระวรกายพระองค์ท่านน่ะ ไม่เต็มร้อยเหมือนเราอะ

พ่อหลวงก็สอนอยู่เสมอเนาะว่าให้เราทำตัวให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเนาะ
คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยสามัคคีกันมาก
รักกันมากครับ ตามรอยแบบทำแบบไม่หวังอะไรตอบแทนนะพี่
เป็นสิ่งเดียวที่ผมพอจะทำได้ ช่วยกันทำดีเพื่อในหลวงของเราครับผม